สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
ในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดต่อไปนะคะ
ทีมชาติไทยจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาอุดีอาราเบีย
มีการประกาศรายชื่อผู้ตัดสินออกมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองก็ข้องใจที่ผู้ตัดสินเป็นชาติจากอารับค่ะ
ทีมชาติไทยจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพบกับซาอุดีอาราเบีย
ทีมชั้นนำแห่งตะวันออกกลางในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ
โดยมีอารีฮัสซันอับดุลนาบีเป็นผู้ตัดสินที่หนึ่ง
แม้ว่าอับดุลนาบีจะไม่เคยมีประเด็นกับไทยนะคะ
ที่บุกมาเสมอกับบุรีรัมยูเนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์
แต่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าควรใช้ผู้ตัดสินจากชาติที่เป็นกลาง
มากกว่าผู้ตัดสินจากชาติอารับด้วยกัน
ซึ่งตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่เตรียมทีมชาติไทยให้ดีที่สุด
ส่วนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเป็นเรื่องที่อยู่เหนือการควบคุมค่ะ
มาต่อกันที่ความพร้อมของทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ
เกมนี้กิเลนพยองก็จะขาดสหรัฐอยู่เย็นที่เจ็บข้อเท้าพัก หกถึงแปด เดือน
ทำให้เทียทรบุญมาทันก็อาจจะถูกโยกจากแบ็คซ้ายมาเล่นมิดฟิลแทนค่ะ
ขณะที่แนวรุกก็ยังคงฝากความหวังไว้ที่ชนาธิปสรงกระสินธ์ ธีรศิลป์แดงดา แล้วก็ซิสโก้คิมิเนส
เกมนี้จะขาดผู้เล่นตัวหลักถึงสี่คนค่ะ
รวมถึงแม็กแมคคายนะคะกัปตันทีมที่บาดเจ็บดั้งจมูกหัก
แต่ว่าก็ยังมีชอมมี่ออลแล้วก็เจมมี่แมคคาเรนสองตัวรุกทีมชาติออสเตรเลียนำทัพค่ะ